คุณแม่เป็นคนโพสต์ค่ะบอกว่าอยากจะเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองว่าระวังหน่อย
ลูกสาวตุ่มแดงเนี่ยเต็มตัวแบบนี้ค่ะ

คุณแม่บอกว่าตอนนี้โรคมือเท้าปาก

แล้วอาการเป็นแบบนี้คือลูกแม่อาการค่อนข้างหนักแล้วก็มีอาการภูมิแพ้ด้วยไงคะ
ตุ่มแบบนี้เลยคุณผู้ชมทั้งตัวนะคะ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่มีลูกสาวสามคน

ลูกสาวคนที่สองติดมาจากโรงเรียนแล้วกลับมาติดน้องอีกคนนึง
เดิมเนี่ยน้องคนเล็กเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วผื่นขึ้นอยู่แล้ว ครับ

เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นต้องแอดมิตรโรงพยาบาลค่ะ
คือภาพที่เห็นคืออาการสองวันอะ

แหละแล้วก็ที่ก้นด้วยแล้วก็ลามไปเรื่อย
เด็กอายุน้อยจะอาการรุนแรงมากกว่าเด็กโต
คุณหมอบอกว่าโรคนี้ไม่ได้ติดเฉพาะเด็กนะคะ
ผู้ใหญ่ก็ด้วย ระยะแพร่เชื้อคือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ครับ
เคยติดแล้วพอหายมันติดได้อีกนะคะ
คุณแม่ก็เลยแชร์ภาพเพื่อเตือนค่ะ
วันนี้เราส่งคุณเลิฟนะคะระวีการนักข่าวของเรา

นางสาวกันทิกาอายุสามสิบก็คือคุณแม่ของน้อง

คุณแม่บอกว่าอยากจะให้กรณีของลูกสาวคุณแม่
เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ที่อาจจะไม่รู้ไม่เคยเจออาการแบบนี้
บางทีลูกมีอาการป่วยภูมิแพ้อยู่แล้วด้วย
ยิ่งต้องระวังโรคมือเท้าปากมากขึ้น
คือจะมีผื่นโดยเฉพาะที่ข้อพับขาหนีบแล้วมันจะคัน
เด็กก็ไม่รู้ว่าจะเกาจะถูอะไรแบบนี้นะคะ
อย่าทายาแก้คันคุณแม่บอก
แม้กระทั่งแป้งก็ไม่ได้มันจะยิ่งลาม

คุณหมอบอกเลยว่ากรณีลูกสาวแม่เนี่ยมันหนัก

สารเด็กมากนี่เป็นเคสแรกที่หนักแบบนี้
พอไปโรงพยาบาลคุณหมอรีบให้ยาฆ่าเชื้อเลย
ไม่อย่างนั้นเด็กอาจจะถึงขั้นช็อกได้นะคะ
ใช่เหรอตอนแรกนึกว่าเป็นอย่างอื่น
ทำไมอาการมันไม่เหมือนคนพี่เขาเลย
ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผื่นมันแบบเยอะมาก

ก็คือภูมิแพ้กับตัวมือปากเท้า
มันก็เลยชนป๊ะกันพอดีเลย
นี่ค่ะคือสองอย่างผสมกัน ทั้งภูมิแพ้ด้วยนะคะ ครับ
อาการของน้องตอนนี้ปลอดภัยแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเมื่อช่วงบ่ายนี้เองนะคะ
คุณหมอบอกว่าคุณแม่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
น่าจะมาจากการที่อาจจะล้างมือไม่สะอาด
แล้วน้องต้องไปทำกิจกรรมในศูนย์เด็กเล็กอะไรแบบนี้ค่ะ

ทีมข่าวของเราไปเจออีกกรณีหนึ่งคุณผู้ชม

มันพองปูดขึ้นมาแบบนี้

แต่คนนี้คือหนักเป็นอีกแบบคือตุ่มไม่ใช่แค่สีแดง
อันนี้คือนูนปูดพอง

ก็ระวังการที่จะติดต่อกัน

แล้วเด็กคันเห็นไหมน้องเขาจะคันจะเกา

อย่างบ้านคนแรกที่คุณระวีการไปเนี่ย